ที่นครนายกค่ะลูกทรพีนะคะคลั่งยาเสพติดอีกแล้ว
คว้าโซ่ไปตีพ่อและพ่อหนีไม่ได้
เป็นพ่อพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงไงคะ

ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วแจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการค่ะ
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้วก็ต้องงัดประตูเข้าไปควบคุมตัว
ลูกทรพีที่ก่อเหตุโวยวายแล้วก็เอาโซฟาดหน้าพ่อเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อวนายเอกชัยสุขมณีอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ไปทำร้ายพ่อพ่อชื่อวนายนัทวันอายุหกสิบปีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนครนายก
สอบปากคำเบื้องต้น นายเอกชัยลูกทรพียังคงอยู่ในอาการพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
แต่ยอมรับฟังไกลนะรู้แค่ว่าเสพยาบ้ามา
แล้วก็เครียดจัดที่พ่อชอบต่อว่าว่าทำไมไม่ไปหางานทำ
ก็เลยทำร้ายพ่อขึ้นมาค่ะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
พี่ ทำอะไร โอ้ย แล้วก็เราทำอะไรพ่อ โถปลายจานใส่ก่อนแต่เอามั้ง เอาถ่ายไปครับฝาผาเนี่ย แล้วเราได้เอาโซ่โซ่ฟาดพ่อไหมพี่ เอาอะไรฟาดพี่ โซ่ที่ไหนอะไม่ได้โซ่หรอกครับ โอ้โหไอ้ขายขาดอะไร เห็นพ่อว่าพี่พี่เอาหัวพ่อกระแทกกระแทกปูนจริงไหม ผมจะไปจับทำไมมือเนี่ยมือเป็นตูดเลยเอาตีนครับไม่เอามือหรอก เอาตีนเนี่ยถีบเลยถีบเฉยๆเนี่ยเอา เอามือเอาตีนทำร้าย
ถีบหน้าพ่อเหรอพี่ ถีบอก อืม ครับ แหมจะถีบทำไมถีบโอครับ โอ้โห โกหก
เราเสพยาไหมพี่ สูบอะไรพี่ สูบครับ เอายาเนี่ยครับ พ่อด่า
พูดแบบไม่สะทกสถานเลยอะดูสิ เออ ค่ะ ไม่สำนึกอะ
เอาต้องไปถามตัวคุณพ่อเนี่ยนะคะคุณพ่อก็ยืนยันว่าลูกชายเนี่ยทำร้ายร่างกาย
จับกระแทกพื้นจริงๆฟังเสียงคุณพ่อค่ะ ปวด ปวด ปวด แล้วโดนโดนลูกทำร้ายมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวาน เขาทำยังไงลุง
ส่วนชีวิตของครอบครัวนี้นะคะต้องไปถามคุณอาค่ะ
คุณอาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อท่านนี้เนี่ยนะเป็นผู้ป่วยติดเตียงห้าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้มีอาชีพขายไก่หลังจากป่วยและกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก็มาอาศัยอยู่กับลูกชายคนที่ก่อเหตุส่วนบ้านเนี่ยอยู่ติดกันนะคะ
คุณอาอยู่บ้านด้านหลังก็ต้องคอยดูแลหาข้าวหาน้ำ
ให้คุณพ่อท่านนี้ที่เป็นผู้ป่วยกินช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาบ่าย
ขณะที่ออกไปทำงานคุณอาออกไปทำงานค่ะ
ลูกชายโทรไปบอกได้ยินเสียงเออะโวยวายแม่
เหมือนกับมีการทำร้ายร่างกายกันที่บ้านของคุณลุงเนี่ยนะคะ
เมื่อกลับมาถึงก็พบว่าพี่ชายตัวเองค่ะ
ถูกทำร้ายร่างกายจริงเนี่ยนะคะหน้าตาปูดบวมเลยนะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการค่ะ
คุณพ่อตอนนี้หลังจากที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะคะ
ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนครนายก
และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็จะเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปค่ะ